คุณผู้ชมฮะนี่เรามาประมวลเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นทั้งที่จังหวัดแพร่และจังหวัด เชียงใหม่กันหน่อยนะครับ ค่ะ
คุณผู้ชมฮะตอนนี้มีคลิปจากประชาชน
ที่สามารถบันทึกภาพของแรงสั่นสะเทือนไว้ได้
ให้คุณผู้ชมดูแรงสั่นสะเทือนกันสักนิดหนึ่งนะครับ
นี่แหละครับก็แรงสั่นสะเทือนนะฮะทำให้กล้องวงจรปิดที่ปิดติดอยู่ตามบ้านเรือนประชาชนเนี่ย
มันก็สั่นไปด้วย ใช่ฮะ ใช่ตามร้านค้าต่างๆแบบนี้ด้วยนะ คะ
เชลล์ตามชั้นเห็นไหมฮะว่าข้าวของบางส่วนก็ตกหล่นไปนะฮะ
แผ่นดินไหวเกิดขึ้นตีสี่สามสิบหกนาทีนะครับ
จุดศูนย์กลางการเกิดแผ่นดินไหวที่เชียงใหม่อยู่ที่บริเวณตำบลแม่คือ
อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับขนาดเนี่ย สี่จุด
ความลึกเพียงสองกิโลเมตรนะครับและห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ ยี่สิบห้า กิโลเมตร
แผ่นดินไหวครั้งนี้รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนได้เป็นวงกว้างในหลายพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ทั้งที่อำเภอเมืองอำเภอสันทรายอำเภอสันกำแพงอำเภอแม่บริมสารพีแม่แตง
ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดอำเภอเมืองและอำเภอใกล้เคียงเนี่ย
ก็แตกตื่นเหมือนกันนะฮะเมื่อคืนนี้ตอนเช้ามืดเนี่ยนะครับ
โดยเฉพาะผู้อาศัยอยู่ในอาคารสูงเพราะว่าแรงสั่นสะเทือนรับรู้ได้ค่อนข้างรุนแรง
แรงสั่นสะเทือนเกิดขึ้นประมาณสักสามวินาทีก่อนจะหยุดลงนะครับ
ไม่เฉพาะคนเท่านั้นที่รับรู้แรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวนะคุณนะ
เลี้ยงหมาแมวก็สัมผัสไวมากฮะ
หมาแมวในบ้านตกใจ วิ่งหน้าตื่น หาที่หลบกันจ้าละวันเลยครับ อืมค่ะ
เห็นดวงตาของเจ้าแมวไหม
ตาวาวตาโตเลย

สัตว์มันก็รับรู้แรงสั่นสะเทือนด้วยนะคุณนะ
แต่ทีนี้มีการสำรวจเรื่องของความเสียหาย
นะครับเมื่อเช้านี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปสำรวจนะฮะ
หลังจากช่วงเช้ามืดเกิดแผ่นดินไหวสงบลงนะฮะ
พบว่าบ้านหลายหลังมีรอยร้าว
ทั้งกำแพงฝ้าเพดานแตกแล้วก็อ้าออกมาเลยนะฮะ
หลังกำแพงห้องน้ำมีรอยร้าวเป็นทางยาวเลยนะครับ
ค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยไปสำรวจที่วัดพระธาตุดอยสะเก็ด

ทีมข่าวไปดูที่วัดนะว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็มีรอยแตกร้าวของอาคารสมเด็จพระพุทธจารย์โตค่ะ
พรหมรังศรีลวดลายปูนปั้นตรงซุ้มประตูทางขึ้นพระธาตุ
อยสะเก็ดเนี่ยนะดูสิคุณผู้ชม
มันเหมือนกับปูนมันล่อนมันหลุดมันร่วงออกมาแบบนี้
แล้วถามว่าองค์พระธาตุจะเป็นอะไรไหม
มีแรงสั่นสะเทือนแบบนี้ปรากฏว่าจากการสำรวจตรวจสอบดู
องค์พระธาตุเองยังไม่ได้พบความผิดปกติอะไรนะคะ
ส่วนพระธาตุเจดีวัดหัวฝ่ายที่อายุเก่าแก่เหลือเกินค่ะ
กว่าปีนี่อยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่
พอไปสำรวจดูปรากฏว่าเกิดรอยร้าว
วดสลิงที่ยึดพระธาตุเอาไว้สี่เส้นเนี่ย
ขยายรอยแยกกว้างมากขึ้นด้วยค่ะ
แล้วถ้าเกิดไม่มีสลิงยึดเนี่ยนะคะ
กลัวจังเลยว่าอาจจะพังถล่มลงมานะคะ นะครับ
ส่วนชาวบ้านในชุมชนวัดล่ามช้างกลางเมืองเชียงใหม่
บอกว่ารู้สึกตกใจนะครับเพราะว่าแผ่นดินไหว

บางคนกำลังลุกมานึ่งข้าวแล้วเพราะว่ามันเช้ามืดแล้วนะฮะ
บางคนยังนอนหลับอยู่ก็สะดุ้งตกใจ
พากันวิ่งหนีออกมานอกบ้านนะครับ
ค่ะ กำลังจะย่อตัวลงเสียงคลึกแป๊บเดียวค่ะ แรงทางนี้เขาบอกว่าน้องเขาตกเตียง นะคะวิ่งออกมาข้างนอก โอ้แรงค่ะแรง แรงค่ะ แต่แป๊บเดียว รับแรงกว่าครั้งที่แล้ว อืมนี่แหละฮะคุณผู้ชมฮะ

ความรุนแรง สามจุดเจ็ด ถึง สี่จุดหนึ่ง เหมือนกัน นะครับก็ใช่ค่ะ
อันนี้คือเกิดตอนตีหนึ่งสามสิบเก้านาทีเกิดขึ้นที่แพร่ก่อนนะคะ
ชาวบ้านที่แพร่ก็ตอนนั้นก็ตื่นตกใจเหมือนกัน
ก็มีภาพที่สามารถบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนในพื้นที่จังหวัดแพร่นะครับ

จากแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นกับบ้านเรือนประชาชนแล้ว
ทีนี้ต้องไปตรวจสอบบรรดาอ่างเก็บน้ำหรือเขื่อน

คุณผู้ชมฮะนี่เป็นข่าวออกมานะครับ
ว่ามีการตรวจสอบเขื่อนแม่กวงอุดมธาราที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
อยู่ใกล้กับจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวนะคุณนะ
แล้วก็เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนในอำเภอแม่แตงนะครับ
เรื่องต้นไม่ได้รับความเสียหายจากแผ่นดินไหวครั้งนี้
กรมทรัพยากรธรณีสรุปสาเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้น
เกิดจากการเลื่อนตัวของกลุ่มรอยเลื่อนแม่ทานะครับ
ในรูปแบบเลื่อนตามแนวระนาบเหลื่อมขวา
ซึ่งรอยเลื่อนนี้มีทิศทางการวางตัวในแนวตะวันตกเฉียงเหนือ
ตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
คุณผู้ชมช่วงนี้ต้องติดตามรายงานแผ่นดินไหวอย่างต่อเนื่องนะฮะ
นอกจากแรงแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ที่แพร่
แล้วก็เช้ามืดที่เชียงใหม่แล้วมันก็จะมีแบบว่าอ่า
คุณผู้ชมฮะก็ไปตรวจสอบดูในเว็บไซต์ของกรมอุตุนะครับ ใช่ค่ะ